วันหยุดสุดสัปดาห์แบบนี้นะเดี๋ยวพาคุณผู้ชมมาเมากล้ามกันหน่อย
เมากล้ามแล้วก็เมาส์มอยกับสองหนุ่มนี้เลยนะคุณผู้ชมจากวิกอโศกค่ะ
คนแรกก็คือหนุ่มฟิล์มธนพัฒน์กับอีกหนึ่งหนุ่มเท่หนุ่มตรีพรพัฒน์คุณผู้ชม
เขามารวมตัวกันกับเพื่อนจัดกิจกรรมให้แฟนได้กรี๊ดกันนะ

ใช่ค่ะซึ่งฟิล์มธนพัฒน์บอกกับบันเทิงไทยรัฐว่าตื่นเต้นมาก
เพราะไม่ได้ออกมาเจอแฟนแบบนี้นานมากแล้ว
ที่สำคัญตอนนี้ละครเรื่องฟ้าเพียงดินที่ฟิล์มเล่นกับนางเอกปางกัณรัน

เพราะว่าเป็นเอฟซีของปรางมาก่อน
คือเขาปลื้มปรางมาตั้งแต่สมัยเล่นบุภเพสันนิวาสแล้ว
ไม่คิดไม่ฝันว่าจะได้มาร่วมงานกัน
คือฟิล์มเนี่ยโอ้โหชมสาวปรางไม่หยุดเลย
จนต้องยกมือขอโต้งทูพีกันเลยทีเดียวนะ

จริงบอกว่าอยู่ในกองไม่ใช่แบบนี้ใช่ไหมคะอยู่กองแบบไหน
คือจะบอกว่าผมเป็น เอฟ ซี เขาจริงๆ

ใช่ครับเขาสวยจริงเป็นผู้หญิงที่สวยจริง

ต้องยกมือไหว้พี่โต้งอะ เนาะเนาะเนาะ

โอ้โหหนุ่มคนนี้สูงยาวเข่าดี

พร้อมกับข่าวดีนะคะ

เดี๋ยวไปฟังเสียงของเขากันหน่อยจ้ะ อืม ถ่ายแบบ

เราก็ไปหมดครับถ้าติดต่อมาเราก็ไปครับ
สตาร์ฟไว้ให้มันแบบลีนอย่างนี้แบบแบบนี้ค่ะ จริงๆคือ
สไตล์คือผมไม่ค่อยกินข้าวครับพี่เท่ากับว่าผมไม่กินข้าวเราจะผอมเลยถ้าคือถ้าผมไม่เล่นฟิตเนส
อมเลยครับ ไม่เชิงคุมหรอกครับ ควบคุมอาหารแบบนั้น
เวลาเราเหมือนแบบเวลาเรามาทำงานหรือทำอะไรแบบนี้

เพราะว่าแบบเหมือนเราตื่นเต้นใจเราตื่นเต้นที่จะพร้อม
ที่จะแบบให้กับคนดูให้ความสุขคนดูอะไรอย่างนี้

เหมือนเวลาเรา present หน้าห้องอะไรอย่างนี้ครับ
คือน้องอธิบายว่าเวลาแบบว่า อะไร
แจ๊กกะลีนเรามีพิรุธ แจ๊กกะลีนเขินตลอดเบ
คือหลายคนจะสงสัยว่าไอ้ผีเสื้อที่มันวนอยู่ในท้องเนี่ย
มันคืออะไรคือน้องบอกว่าเวลาจะต้องออกมาเจอคนเยอะ
เขาก็จะมีอารมณ์แบบประมาณว่าผีเสื้อมันวนอยู่ในท้อง
แบบว่าเวียนวนแบบนั้นเนี่ยแหละค่ะ
ก็เลยทำให้เขาแบบว่าดึงความมีเสน่ห์แบบว่าออกมาแบบว่าดึงดูดใจแฟนๆได้แบบนี้แหละเขามีเสน่ห์จริง
คือถ้าพูดภาษาบ้านก็เห็นแล้วมวลท้องอะ